ติดตามกันต่อในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องของ

สิทธิเสรีภาพส่งเสริมจริยธรรม
และมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
เพราะว่าองค์กรสื่อ สามสิบ องค์กร

จากการออกพรบฉบับนี้ออกมา ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ หลายฉบับให้ความสำคัญกับข่าวที่
คุณกอล์ฟโปรยไปเมื่อสักครู่ เนี่ยดูสิครับ

ออกมาคัดค้าน สามสิบ องค์กร

ค้านกฎหมายครอบงำสื่อ
มีคนที่อยากจะรู้ว่า

ฟังชื่อของกฎหมายเนี่ย

และมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
เออ ชื่อดีอย่างนี้

เขาจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ไม่ดีเหรอเขาจะส่งเสริมจริยธรรมเนี่ย

มาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
ทำไมต้องออกมาคัดค้าน

ฟังชื่อร่างแล้วก็ดูดี

ว่าสื่อเองก็มีปัญหาต่อสังคม

สื่อได้สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ

ไม่เกี่ยวไม่คล้องเขาไม่ได้ทำผิด

ที่จะให้มีการส่งเสริมยกระดับวิชาชีพ

คนในวงการสื่อรู้ครับว่า
สื่อเองก็มีปัญหาอยู่ในหลายมิติ

ก็เป็นสภาพที่คนในวงการสื่อก็ยอมรับ

รบฉบับนี้ที่ออกมา

ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้คุ้มครอง

แต่ว่าเนื้อหาข้างในมีปัญหา

เพราะเป็นการริดรอนครอบงำ

คามสื่อ รุนแรงที่สุด

แล้วก็ไปซุกไปซ่อนอยู่ในมาตรา
หลายมาตรา ถ้าไม่ดูดี

คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คนในวงการสื่อ สามสิบ องค์กร มีผู้หลักผู้ใหญ่

ที่ไม่ได้ออกมารวมตัวกันมาก
เท่านี้มาก่อน เขาบอกว่า

อยไปวันหนึ่ง ลูก

อนาคตว่าตอนที่เขาออก
ฎหมายฉบับนี้ คุณปู่

คุณอาทั้งหลายทำอะไรอยู่

ด่างรอยด่างรอยดำรอย
บาปในวงการสื่อ นี่คือ

กันเมื่อวานนี้ เป็นปรากฏ

กว่าตอนที่ขอให้ยกเลิก
หมายปฏิรูปปรสี่สิบสอง

ฉะนั้นคำถามและสิ่งที่
ต้องอธิบายก็คือว่า

หากับสื่อเอา
ออธิบายมาตราสี่สิบเอ็ดมาตรา
เดียว มาตราสี่สิบเอ็ดเนี่ยเขา
กำหนดให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียก
ว่า คณะกรรมการพั

ชนแห่งชาติ ใคร

ณะกรรมการชุดนี้
แทนสภาวิชาชีพห้า
คน มาจากปลัดกระทรวงสี่คนปลั

กระทรวงวัฒนธรรม เออฟังดู

ชาชีพห้าคนจากประหลัดกระ
ทรวงสี่คน ก็ฝ่ายสื่อมวล
ชนน่าจะมากกว่าอยู่แล้วนี่แต่

ฎหมายฉบับนี้ผ่านก็คือว่า
กระทรวงเป็นใครล่ะครับ เป็น

ขึ้นมา แล้วถ้าสมมุติ

กรรมการชุดนี้ เพื่อที่จะ

ได้ไหมล่ะครับทำได้

จะไปกลัวอะไร ทั้ง
คนนี้จะเลือกผู้ทรง

เข้ามาร่วมด้วย ห้า

ว่าจะมีคนของฝ่ายอำนาจ

ในนามสภาวิ

หมด แล้วก็มาใช้สิทธิ์เลือก

ที่จัดตั้งขึ้นมา เรื่องนี้

ยมีตัวอย่างมาแล้ว
มาณปีสี่สามสี่สี่ตอนนั้นก่อน

เนี่ยมีสองฝั่งคือฝั่งกศ.
ชและกศธ ฝั่งกสช.

อะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในกฎเกณฑ์

เองเนี่ย เขาให้สภาวิ

คนไปเลือกทันทีที่มีกฎ

คนไปจดเป็นสมาคมนั้นสมาคม

อบร้อยสมาคม แล้ว
คนเหล่านี้ ก็มา จับมือ
รวมหัวกันไปเลือกคนนั้น
คนนี้เป็นกศช ฝ่ายเดียวกัน
ที่ตนต้องการ ในที่สุด

องแล้วในที่สุดก็ต้องยกเลิก
กไป นี่คือประ

ขึ้นว่า ฟังดูดีๆเหมือนกับ

คนนี้เข้าไปรวมกับสี่คน

กัน ในรายละเอียด

ทำงานสื่อจะต้องได้รับ
อกใบอนุญาต เมื่อออก

แปลว่าอะไรล่ะครับ

คนไหน พูดผิดหู

คนมีอำนาจ ในที่สุดก็

ทำงานอาชีพนี้ไม่
ได้อีกเลย ถ้าทำอย่างนี้
แปลว่าสื่อจะต้องถูกคุก
คามโดยกฎหมายฉบับนี้ ก็ประ

กน้องนายกวันหนึ่งถ้า

จะจัดการกับสื่อใช้ช่องทาง
คนในวงการสื่อ๓๐องค์กร

ถอนใบวิชาชีพไปทำ

ไหนก็ไม่ได้ แล้วยังไงล่ะ
ครับในที่สุดก็จะมีสื่อที่

ประชาชน ที่จะบริโภคสื่อ

ตรงไปตรงมานี่คือเหตุผลที่
คนในวงการสื่อ สามสิบ องค์กร
เขายอมรับไม่ได้ ในสามสิบองค์กร
ก็มีมีสมาคมโทรทัศน์ดิจิตอลที่ผม
เป็นนายกสมาคมอยู่ไป
ร่วมด้วยด้วยเหตุผลว่า เราเนี่ยพ
ยายามจะเปลี่ยนผ่านระบบโทรทัศน์จาก
อาณาล็อกไปสู่ดิจิตอล
ตอนนี้มีดิจิตอลอยู่ ยี่สิบสอง ช่อง
อง ที่อาณาล็อก สองสาม ช่อง
ตอนนี้วันหนึ่งก็ปี

จิตอลหมด การเปลี่ยนผ่าน

บความสำเร็จหรือไม่

แต่ปัจจัยหนึ่งที่โล

ดิจิตอล เนื้อหาสาระ

ในทางที่ดีขึ้นหรือยัง ที่สำ
คัญที่สุดการเสนอข้อ
มูลข่าวสาร คุณมีเสรี
ภาพไหมถ้าเปลี่ยนจาก

ตอล มีความก้าวหน้ามากขึ้น

เนื้อหาสาระของข้อมูล

ประชาชนไม่มีสิทธิ์รับรู้

ล้มเหลว ถือว่าเป็น

โนโลยีแต่เนื้อหา
ข้อมูลข่าวสาร ถูกควบ
คุม โดยพรบฉบับ
นี้ นี่เป็นเรื่องที่

นี้ฟังว่า ไม่ใช่ว่า

ต้องไม่ได้ ไม่ใช่ว่า

กันไปเถอะครับ แต่เรื่องสิทธิเสรี
ภาพที่มีความรับผิดชอบต้อง
คงไว้ ผิดฟ้องมี

ดำเนินการกับสื่อสื่อติดคุก

บฉบับนี้ ชื่อเพ

นะ เรียกกฎหมายฉบับ
นี้ว่า กฎหมาย เป็นอ่า
เดี๋ยวนะ กฎหมายคุ้มครองสิทธิ

กันข้ามกับชื่อของกฎหมาย

คุณดาวไปสมมุติ